ผมเสนาลิงโหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
มาโหลดเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วค่อยๆโหลดลง
ดลงหล่นลง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง

เหนือใต้อีสานอบตมหาสนุกมาแล้ว
อบตมหาสนุก
อบตมหาสนุกวันนี้เรามาเยือนถิ่นเมืองโบราณ

จกสุดยอดมรดกทางวัฒนธรรม
เลิศล้ำการสืบสารลูกหลานชาวไทยยวน
และตอนนี้ขอเชิญชวนทุกท่านพบกับ
การแสดงกรองสะบัดชัย

ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
กลองสะบัดชัยเป็นกลองพื้นบ้านแบบล้านนาที่มีมานานหลายศตวรรษครับ
สมัยก่อนเนี่ยการตีกลองสะบัดชัยใช้ตียามออกศึกสงคราม
เพื่อเป็นการเอาเลิกเอาชัยก่อนออกรบ
หรือเป็นการตีประโคมเพื่องานเฉลิมฉลองรื่นเริง
เป็นการต้อนรับอย่างที่เห็นอยู่นี่เองล่ะครับ

สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยจุง
มือบุตรฉุดมือหลานกำมือแฟนควงแขนแม่ยาย
มุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความครื้นเครงทางไทยรัฐทีวี
กับรายการอบตมหาสนุก

นี่คือรายการเดียวของเมืองไทยนะครับ
ที่จะไปเสิร์ฟความคื้นเครงกันถึงหน้าอบต.
พร้อมนำเงินมาสนับสนุนอบต.
เพื่อพัฒนาอบตของเรานะครับ
และตอนนี้นะครับผมเดินทางมาถึงอบต.
ที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นอบตตัวพ่อแห่งการสืบสาน
การสืบสารที่ว่าก็คือการสืบสารวิถีวัฒนธรรมของชาวไทยยวน
เราอยู่กันที่อบตคูบัวอำเภอ
เมืองจังหวัดราชบุรี
ครับ โอ้โหโอ้โหท่านนายกแต่งตัว พระปลอมเหมือน ครับสวัสดีครับ
สุภาพสตรีตี ก็ของเราที่นี่ตีได้ทั้งสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรี ที่
ผู้ชาย อ๋อ เหรอ ปกติเราเห็นแต่เขาตีกลองสะบัดชัยเป็นผู้ชายหมดเลยอ๋อได้ครับทั้ง ผู้หญิงทั้งผู้ชายครับ
ที่นี่เขาโด่งดังเรื่องการสืบสารประเพณีนะครับคุณผู้ชม
ฉะนั้นเนี่ยมีการเรียนการสอนกัน

ครับก็ เขามีเป็นชมรม คือหมายถึงว่าต้องไป เรียนหรือว่าอะไร
ก็ใช้ชมรมตรงด้านนี้ก็เรียกว่าเอาพี่เนี่ยนะครับสอนน้อง
ก็คือพี่ในนี้ก็หมายถึงว่าเป็นพี่ที่เขาเรียนในเรื่องของตีกลองของลำนะครับ

มา นี่ตอนนี้นะครับผมแขกรับเชิญคนสำคัญของผมนะครับผม
เป็นน้องรักมากนะครับผมเป็นนางเอกสาวฮอตนะครับ
ฮาด้วยพักหลังออกแนวตลกหรือว่าติงตองนะครับผม
พบกับเขาเลยดีกว่านะครับผม
นางเอกสุดฮอตของเรานะครับน้องเชียร์ที่คำพร เมื่อไหร่จะเดินถึงอะ
เที่ยงวันนะครับเราจะได้กินข้าวกันนะฮะกว่า
องเชียร์จะมาถึงที่เรายืนนะครับ หมดไปสาม ชั่วโมงแล้วนะฮะคือ โอ้โ ห โอ้ ชี้ นิ้วนะครับ ว่าเดินไปทางนี้เธอจะ รู้จักป้าคนนี้ไหมครับลูกข้างหลัง เห็นไหมเห็นไห ม ชี้นู่นชี้นี่ เห็นไหม มีเวลา
ไปมอง หันเนี่ยเนี่ยที่คุมหมวกเนี่ย ป้าคนนู้นละลูก

จักไหมลูก ชื่ออะไรครับ รู้จักค่ะ เชียร์ อ๋อ
นี่แล้วหนูรู้จักคุณทวดคนนี้ไหมคะ
ไม่รู้จักว่า อะไร

น้องๆและคณะดนตรีด้วยนะคะ

อย่างกรณีคนนอกที่อาจจะไม่ใช่ที่ตำบลแห่งนี้นะคะ

มันจะไม่เข้าบรรยากาศกับที่เรามาทางเหนือนะฮะ

อย่างนี้เราไปดูวิถีชีวิตกัน

ทำไมคนที่นี่จึงเหมือนคนเหนือจักนักเจ้า

อบต. คูเมือง
บลคูบัวแห่งนี้ครับ
มีสมาชิกอยู่ สิบห้า หมู่บ้าน

และมีประชากรทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย คนนู่นแน่
แต่เชื่อหรือไม่ว่าประชากรส่วนใหญ่ของที่นี่เนี่ย
ล้วนแต่เป็นลูกหลานชาวไทยยวน

ชาวเชียงแสนที่ครั้งหนึ่งในอดีตครับ
ได้อพยพมาจากเชียงใหม่
รู้แบบนี้ก็หายสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะครับน้องเชียร์

ภูมิปัญญาแห่งการถักทอของชาวไทยยวนเนี่ย
ก็ไม่ได้น้อยหน้าชนชาติไหนเลยนะครับ
จนอาจเรียกได้ว่าเป็นเสมือนจิตกรรมบนผืนผ้าก็ว่าได้ครับ
ซึ่งนั่นก็คือการทอผ้าจกอย่างที่เห็นนี่แหละเพราะด้วยเป็นมรดกของบรรพบุรุษทางอบต.คูบัวแห่งนี้เนี่ย
เขามีการส่งเสริมและสนับสนุนกันแบบสุดตัวไปเลยล่ะ
ถึงขนาดที่บรรจุวิชาการทอผ้าจก
ไว้ในหลักสูตรการเรียนการสอนถึงห้าโรงเรียน
ในตำบลเลยทีเดียว
แต่ถ้าหากใครอยากย้อนอดีต
ไปเรียนรู้ถึงความเป็นมาของชาวไทยยวนแล้วล่ะก็
เราขอแนะนำที่นี่เลยครับ วัดโขลงสุวรรณคีรี ที่ตั้งจิปาถะพันสถานบ้านคูบัว พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นของชุมชน
ที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งรวบรวมความรู้เรื่องราวภูมิหลังชาติพันธุ์ของชาวไทยยวนนั่นเองล่ะครับ
นอกจากผ้าจกที่เป็นงานหัตถสินอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยยวนแล้วครับ
อีกหนึ่งอย่างที่ถือเป็นเอกลักษณ์ความงามและมงคลคู่บ้านคู่เรือนของชาวไทยยวนนั่นก็คือ
พวงเข็มหรือพวงโมบายที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นจากเศษฝ้ายที่เหลือจากการทอผ้าจกนั่นเองล่ะครับ
ใช้สื่อความหมายอันเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือนหรือใช้รับขวัญเด็กเกิดใหม่คล้ายกับพวงป้าตะเพียนของคนไทยนี่เองล่ะครับ
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะที่ตำบลครูบัวแห่งนี้เนี่ยยังมีเรื่องราว
ความน่าสนใจของชาวไทยยวนอีกมากมายครับแต่มีความพิเศษและชวน
ให้ติดตามขนาดไหนต้องไปชมกันต่อพร้อมกันเลยครับ
เอาละครับผมตอนนี้เราอยู่ที่เป็นเมียของท่านนายกนะครับผม

ถามอะไรก็ไม่ตอบนะครับ ผมจเนอะ
จริงแล้วเขาก็คนเหนือเนี่ยจะงามเวลาใส่เสื้อแขนกุดนี่แหละ
แล้วมวยผมนะหรืออะไรก็ตามปักปิ่น
แต่ที่สำคัญคืออยู่ตรงนี้ครับน้องเชียร์

สิ้นตีนจกนะครับ
เรารู้อยู่แล้วว่าตีนจกก็คือตีนของผ้าผ้าถุงผ้า

ใช่แล้วเขาก็ทำเป็นสิ้น
จกสวยไม่สวยลายเก๋ไม่เก๋เนี่ยมันอยู่ที่แต่ละพื้นถิ่น

เพราะว่าจะได้แต่ละชิ้นเนี่ยมันเป็นงานที่ใช้ฝีมือนะครับ

อย่างอย่างผืนนี้นี่มันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะท่าน?

โหนนี่จากแบบสมัยก่อนโบราณโบร่ำนะครับ

เขาก็เอามาปรับให้มาร่วมสมัย

ก็คือนี่ก็เป็นผ้าเนี่ยโดยทั่วไป

ก็คือเขาถักทอมา เรียบร้อยแล้วก็ มาตัก็คือ ตีน

และการทอผ้าจกของคนไทยยวนที่นี่ครับ
ก็ไม่ได้ทอไว้เพื่อทำเป็นเสื้อผ้าสวมใส่อย่างเดียวนะ

หรือของฝากของที่ระลึกเนี่ย
เขาก็นำผ้าจกมาเป็นส่วนประกอบทั้งนั้นเลยล่ะครับคุณผู้ชม

จากการทอผ้านะทำสิ้นทำอะไรทั้งหลาย

อันนี้ก็เป็นที่ใส่กล่องใส่กระดาษทิชชู่นะครับ
ก็เอาเป็นเศษผ้าจากสิ้นที่เหลือตรงด้านนี้นะฮะ
เอามาก็ทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นอีก
สิ้น เหลือเมื่อไหร่เราก็เอามาเข้าลายเข้านะ ครับครับ
และนอกจากผลิตภัณฑ์ดียังมีนี่เลยครับ
หนุ่มน้อยรูปหล่อตัวแทนเยาวชนชาวไทยยวน
ที่หลงรักการสืบสารวัฒนธรรมบ้านเกิด
ไม่เชื่อเนี่ยไปชมผลงานของน้องกันเลยครับ

หาร ส่วนตำบลคูบัวขอมอบเกียรติบัตรนะคะ
ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดทอผ้าพื้นเมือง
ผ้าสิ้นตีนจก

นี่โอ้โห อะรออะไรครับปรบมือสิคะ โอ้โห สวยงาม

นี่มือรางวัลนะ เนี่ย เฮ้ย แสดงว่ามือรางวัลเฮ้ย
คุณใช้ อันนี้คืออะไรอะ
เวลาเขาจะจก เวลาเขาจะจกเขาใช้ขนเม่นเหรอครับ คน เบ้นครับ ครับ
หมายถึงว่าสมัยก่อนเขาก็ใช้อยู่
รู้ชัดจัดว่ายากจริงครับ
กว่าจะได้ผ้าจกแต่ละลายแต่ละผืนแบบนี้เนี่ย
ต้องขอชื่นชมในความอดทนของคนทอคนจกจริงนะจ๊ะ
แต่ว่าเดินคุยกันมาตั้งนานครับ
ไม่รู้สึกหิวบ้างล่ะครับพี่ลิง

กินเข้าไป กินเข้าไปฝาดฝาดมากเลย
คุณลิงกับคุณเชียร์ลองทายสิครับ
ว่าในเนี้ย มันทำมาจากอะไร

อันนี้แกงโบราณเหรอ?

คล้ายๆจะอมอะ ก็คุณลิงทานชะอมนะครับ
ในชะอมมันก็เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่ง เหมือน

อ่างั้นผมเฉลยกันแล้วกัน นะครับครับ
อันนี้ทำมาจากแกนกลางของต้นกล้วยครับ แกน กลาง ใช่ ใช่ใช่ครับอันนี้แหละฮะ อันนี้เหรอคะ เนี่ยเห รอ
แกนกลางหรือเขาเรียกว่าไส้มันข้างในอะฮะ
หลายคนคงสงสัยครับว่าแกงกลางของต้นกล้วยที่เรียกว่าหยวกเนี่ยมันกินได้ด้วยเหรอ

ฟ้อนเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วก็คือการลำใช่ไหมฮะ

กัมเบอร์เนี่ยก็เป็นภาษาทางเหนือนะครับ

เพราะฉะนั้นฟ้อนกัมเบอร์เนี่ยก็คือลำผีเสื้อ

ฟ้อนกัมเบอร์ดักเจ้าก็คือฟ้อนผีเสื้อไปจมอบตขอโจ
อบตขอโชว์

การแสดงฟ้อนกัมเบอร์ของชาวไทยยวนบ้านคูบัว
คือการร่ายรำหลังจากสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยวของชาวนาชาวไร่

หรือต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนั่นเองล่ะครับ

สวยมากอย่างนี้ก็คือฟ้อนต์อย่างนี้ก็เรียกฟ้อนต์กัมเบอร์ก็คล
ฟ้อนทางเหนือก็เหมือนก็ทางเหนือ นะ ก็ มาก็นู่นก็มีฟ้อนนกยูงฟ้อนอะไร ใช ใช่ก็ ทางเหนือ่ อยู่แล้ว
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับ มากับอบต. ค่ะ